คุณผู้ชมครับไปดูพฤติกรรมของคนขับแท็กซี่รายหนึ่งครับ
เบียดจะไปชนเขาไม่หนำซ้ำยังลงมาจะต่อยเขาด้วย
แต่พอเห็นเขามีมือถือถ่ายคลิปอยู่ท่าทางเปลี่ยนเลยครับ
คลิปตัดมาก็เป็นช่วงที่เขาแยกกันแล้วนะฮะตอนแรกตามรายงานนี่คือเหมือนจะเดินมาต่อยคนที่โดนเบียดนะฮะ
แล้วก็พอเขาเห็นเขาไลฟ์อยู่ก็เลยแค่ต่อว่าแล้วก็ขึ้นรถเบิ้ลออกไปนะฮะ
ก็เนี่ยฮะอย่างแรกเขาบอกว่าน่าจะเป็นโชเฟอร์แท็กซี่อะไม่รู้เขาไปขับรถยังไงนะฮะ
แต่ว่าแต่งกายก็ไม่ค่อยเรียบร้อยใส่กางเกงขาสั้นรองเท้าแตะด้วยนะครับ
นะอันนี้ก็ผิดระเบียบและของกรมการขนส่งทางบกอีกอย่างคือเสียงทั้งหมดเนี่ยที่คนถ่ายคลิปเขาบอกว่า
ตามคลิปนะเขาอ้างว่าแท็กซี่จะต่อยเขาด่าหยาบคาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นย่านพระประแดงที่สมุทรปราการนะครับ
คนถ่ายคลิปเขาบอกทิ้งท้ายด้วยว่าโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้จะลงมาต่อยเขา
เป็นเรื่องจริงนะถึงแม้จะไม่เห็นในภาพก็ตาม
เดี๋ยวก็จะมีการตรวจสอบหากล้องต่างนะฮะ
แล้วก็เอาตัวบุคคลนั้นมาพูดคุยกัน
แล้วก็จะมีการแจ้งความดำเนินการตามกฎหมายด้วยนะครับ